เดี๋ยวดอกสะดาวค่ะตอนนี้นะคะในวัยหกสิบเจ็ดปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่ไม่วายคุณผู้ชม

ไปนาน คนเมาใช่ไหมเออขายของเก่าเกณฑ์อย่างงี้ อะเดอตกอับหรือเปล่า
อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวไปเคลียร์กันชัดเลยกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เขาบอกขาลงเดี๋ยวตกอับตกงาน

ไม่เคยตกงานเพราะไม่มีงานผมก็หางานทำ

แต่ทีนี้ว่าเขาก็ลงหัวข้อข่าว
เขาจะเอาเรตติ้งเข้ารายการเราก็ไม่ว่าเขาหรอก
เห็นบอกว่าขายของเก่ากินเลยเหรอคะ

ไม่มีฮะมีแต่ขายของจริงเนี่ยแหละครับ
แล้วก็มีไปรับเชิญบ้างอะไรมั่ง
แล้วก็ภรรยาก็ทำครีมผลิตภัณฑ์ปลาย

ผมก็ทำน้ำมันเหลืองตะกะตายขี่เสือ
แล้วภรรยาก็นำกระเป๋าแบรนด์เนมจากญี่ปุ่นมาขาย
มือสองนะแล้วก็เอามือหนึ่งจากอเมริกามาขาย

ตกอับแย่เลยครับผมไม่อยากให้
ผมไม่อยากให้สื่อบางสื่อเนี่ยนะ
เห็นนักแสดงเนี่ยบางทีเขางานน้อย
บางทีเขางานน้อยเพื่อลดบทบาทงาน
เพื่อจะไปทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองบ้าง
ไม่อยากให้เขาไปว่าตกอับ
คำว่าตกอับเนี่ยมันคำนี้มันเหมือนกับประนามเขา

ของเก่ามันอย่างแพงกว่าของใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องที่เพื่อนนะคะส่วนเรื่องที่เพื่อนพระเด่นดอกประดู่ค่ะ
บวชนะคะเจ้าตัวแจงว่าก็รู้ตามข่าว
แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมนะ
ครอบครัวพี่เด่นกับครอบครัวผมเนี่ยจะทานข้าวเป็นประจำ
แล้วพี่เด่นการพี่เด่นไปบวชเนี่ย
ผมก็คิดว่าปกติ
ผมก็เลยไม่ตื่นเต้นอะไรครับ
ค่ะคุณผู้ชมนั่นแหละนะคะก็ตามที่นะคะได้บอกเอาไว้เลย
อย่าไปประนามเขาแค่ลดบทบาทตัวเองลงแค่นั้นเอง